ที่ถูกขบวนการล่าช้างป่านำออกมาจากผืนป่าตะวันตก

และบางตัวนั้นนะครับก็มีรูปแบบวิธีการ

ปฏิบัติการครั้งนี้เริ่มขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
โดยชุดปฏิบัติการพิเศษพญาเสือ
ส่วนที่กำลังกับทหารตำรวจสัตวแพทย์

เข้าตรวจยึดช้างในปางช้างสองแห่ง
พื้นที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขัน

เป็นช้างป่าจากกลุ่มป่าตะวันตก
ที่ถูกขบวนการล่าช้างป่านำมาสวมตัวรูปภัณฑ์

แต่ผู้ครอบครองได้ย้ายไปที่มูลนิธิหัสดิน
โดยอ้างว่าขวานช้างเป็นคนนำออกไป

เจ้าหน้าที่ได้อายัดไว้เพื่อตรวจสอบ
เนื่องจากมีลักษณะไม่ตรงกับข้อมูลที่ระบุในตัวรูปภัณฑ์
โดยเฉพาะอายุที่ระบุไว้เพียง สิบสี่ ปี
แต่เมื่อดูจากลักษณะของช้างอายุไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า ปี
และที่สำคัญในตัวรูปภัณฑ์ระบุชัดเจนว่าไม่มีงา

แต่ความจริงแล้วมีงายาวกว่า หนึ่ง เมตร

ผู้ใดที่ครอบครองช้างเราเชื่อว่าช้างที่ท่านครอบครองเนี่ยถูกต้อง
หรือว่ายังเชื่อว่าอาจจะไม่ถูกต้อง
ก็ขอให้แจ้งกับหน่วยงานเราให้ไปตรวจสอบ

แต่ถ้าท่านเชื่อว่าท่านช้างครอบครองช้างมาถูกต้อง
เราก็พยายามที่จะต่อสู้กับเราว่า

แต่ถ้าเราตรวจแล้วผิดกฎหมายอันนี้ต้องดำเนินคดี

เพราะฉะนั้นโทษที่มีอยู่ถึงอาจจะเล็กน้อยก็จริง

แต่เพื่อให้ความเป็นธรรมกับผู้ครอบครอง

อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์และอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ
ซึ่งเป็นท้องที่ที่ออกตัวรูปภัณฑ์ให้กับช้างพายมอส
แม่ช้างครามและพ่อช้างสรพงศ์
เพื่อนำข้อมูลมาหาความสัมพันธ์
แต่ทั้งสามหน่วยงานได้แจ้งกลับมาว่า
ไม่พบหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับแม่ช้างคราม

จากนี้นะครับเจ้าที่จะนำเจ้าพายมอส
ไปพักไว้ที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทราย

เพื่อที่จะให้สัตวแพทย์เข้ามาตรวจสุขภาพ

นอกจากนี้เจ้าที่ยังติดตามขยายผล

ในพื้นที่อำเภอหัวหินประจวบคีรีขันธ์
ยังมีช้างต้องสงสัยเพิ่มอีกหนึ่งตัวครับ
ช้างพังสมหญิงที่อยู่ในปางช้างเขาอิติสุขโต
เป็นอีกหนึ่งตัวที่เจ้าหน้าที่ดำเนินการตรวจยึด

และตรวจเอกสารตามคำสั่งคสชที่ หกสิบทับสองพันห้า

ผู้ครอบครองกับนำสำเนามาแสดง
และยังพบข้อพิรุธในตัวรูปภัณฑ์หลายประการ
ที่ชัดเจนก็คือมีการแก้ไขชื่อในสำเนาเอกสาร

เพื่อนำไปขอตัวรูปภัณฑ์ฉบับใหม่
เจ้าหน้าที่จึงประสานข้อมูลกลับไปยังอำเภอไซโยกอีกครั้ง
เพื่อหาข้อเท็จจริงที่มาของช้างตัวนี้
โดยนายทะเบียนอำเภอไซโยกแจ้งว่า

และได้ถูกนายทะเบียนจำหน่ายและทำลายไป
เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา
ตอนนี้เอกสารทั้งหมดได้ถูกแทงจำหน่าย
ไปที่กรมอธิบดีกรมการปกครองแล้ว
แทงจำหน่ายพังสมศรีออกจากระบบ

ไม่มี เอกสารที่ยืนยันเป็นตัวจริง
วันนี้ก็ถือว่าเป็นที่มาของการตรวจยึด

ในเรื่องของมีช้างที่ไม่มีหลักฐาน

ที่ถูกนำมาสวมตัวรูปภัณฑ์ในพื้นที่ของนายปกรณ์
สำหรับช้างสองตัวนี้เจ้าหน้าที่ระบุว่า
มีความเกี่ยวข้องกับช้างพายบุญและพังสมศรี
ตรวจยึดเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
โดยจากการสืบสวนข้อมูลเชิงลึกพบว่า
เป็นช้างชุดเดียวกันกับที่ขบวนการล่าช้างป่า

นำออกจากพื้นป่าตะวันตกเพื่อมาสวมสิทธิ์

ออกตัวรูปภัณฑ์จำนวน ยี่สิบ ตัว
จากนี้เจ้าหน้าที่จะขยายผลติดตามช้างทั้งหมดกลับคืนมา
ซึ่งทราบว่าขณะนี้อยู่ในพื้นที่ประจวบคีริขันธ์สองตัว
และจังหวัดราชบุรีอีกหนึ่งตัว
สรอาจ ลวิหลังศรีอรุณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน